ไปดูเรื่องราวดราม่าอีกหนึ่งเรื่องในโลกออนไลน์ครับ
ที่มีลูกค้าไปพิมพ์เป็นหมายเหตุในการส่งสินค้าเอาไว้
ลักษณะเหมือนการถูกดูถูกว่าคุณเป็นใครผมเป็นใคร
ผมไม่ได้ต่ำเหมือนคุณประมาณแบบนี้
เหมือนว่าเขาต่ำต้อยมากเขาก็เลยเอาไปโพสต์
สุดท้ายนะลูกค้าออกมาขอโทษแต่หงายการ์ดว่าเพื่อนสาวเป็นคนเอาไปพิมพ์

ถูกต้องครับเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมดูข้อความนี้ฮะ
โดยใช้ถ้อยคำเชิงดูถูกในอาชีพว่าเป็นอาชีพที่ต่ำ
ทั้งที่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวมาก่อน
ข้อความเขาบอกแบบนี้คือในช่องหมายเหตุนะลูกค้าพิมพ์เอาไว้แบบนี้นี่
ชั้นสี่มหาลัยห้องสี่ศูนย์เก้าขอช้อนซ่อมด้วยกรุณาขึ้นมาส่ง
เพราะไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องลงไปรับผมเป็นใครคุณเป็นใคร
จำใส่หัวด้วยว่าผมไม่ได้ต่ำเหมือนคุณพิมพ์หมายเหตุแบบนี้
คืออยากให้พิมพ์คำว่าช้อนซ่อมให้ถูกก่อนอันดับแรกเลย
พิมพ์ผิดนะนะสุดท้ายโอ้โหกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักมากครับ
นะฮะพร้อมระบายความในใจหลังโดนชาวเน็ตเข้าไปถล่มด่าอย่างหนักจนเขาเครียดมาก
ทั้งที่ไม่ได้เป็นคนก่อแต่ต้องมารับคำด่าแทนเพื่อนคนนั้นนั่นเองนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคนต้นเหตุออกมาโพสต์เฟซบุ๊คขอโทษสังคมแล้วนะครับ
แล้วยอมรับผิดกับความคึกขนองของตนเองที่เกิดขึ้นเพียงคนเดียวไม่เกี่ยวกับเพื่อนเลย
โดยระบุว่าขอโทษแทนเพื่อนด้วยมีอะไรมาด่าที่เราเพื่อนเราไม่เกี่ยวเราเป็นคนทำทุกอย่างเอง
และเราน้อมรับทุกคำด่า เราทำเพราะความคึกขนอง เราไม่มีอะไรจะแก้ตัวนอกจากคำว่าขอโทษ
และยืนยันอีกครั้งว่าเพื่อนของเราไม่เกี่ยวหมายถึงว่าเจ้าของมือถือไม่เกี่ยว
แต่เขาเป็นคนเอาไปพิมพ์แล้วก็ไปสั่งเองนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ
แต่ว่าถึงแม้ขอโทษแล้วอะไรก็ตามทีมันยังไม่จบแค่นี้
หลังจากที่เจ้าตัวมีการโพสต์ขอโทษไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เฟซบุ๊คจริงนี่นะยิ่งทำให้เกิดกระแสดราม่าหนักขึ้นหนักขึ้น
น่าจะเป็นเจ้าของมือถือเป็นคนทำเองแล้วก็ปลอมเฟซบุ๊คขึ้นมาเอง
แล้วก็กลายเป็นตีกลับอีกคนที่ออกมายอมรับ
เป็นบอกว่าเอาจริงเราไม่เกี่ยวเอายังไงล่ะทีนี้ เนี่ยฮะ
เพราะว่าสุดท้ายเจ้าของทำให้ตัว

เรื่องทั้งหมดเพื่อนเราไม่เกี่ยว
มีอะไรก็มาด่าที่เราคนเดียวเราเป็นคนทำทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ขอโทษจากใจน้อมรับทุกอย่าง
แต่ว่าคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ไอ้คนสั่งอะ

ออกทีวีปุ๊บตกงานปั๊บ
เหมือนทำให้แกรปเขาเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้
เหมือนไปเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าอะไรประมาณนี้
แต่ว่าเราอยากจะให้ความเป็นธรรมกับพนักงานคนนี้นะ
เพราะเขาถูกดูถูกว่าเขาต่ำต้อยขนาดนั้น
จริงแล้วก็คุณค่าของคนมันเท่ากันอยู่แล้ว
คุณเขาอุตส่าห์ไปซื้อของให้คุณนะ
แล้วเอาของมาส่งให้คุณคุณควรจะขอบคุณและทราบซึ้งในน้ำใจเขา

เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องออกไปทนร้อนเอง

คุณควรจะเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากกว่านี้นะคะ
ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วทำอะไรก็ได้นะ

คนเราไม่ว่าจนรวยศักดิ์ศรีเท่ากันนะคะ